เริ่มต้นช่วงนี้ไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
นางอาคอนสมคำวัยห้าสิบเก้าปี
ที่ถูกหลานชายตัวเองเมายาเสพติด

วันนี้มีพิธีชาปนกิจศพครับท่านผู้
พิธีชาปนกิจศพ มีขึ้นตรงนี้นี่คือเมนเผาศพของสุสานบ้านโปงสันบ่อเย็น

ที่อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่
ถ้าท่านผู้ชมจำได้เนี่ยนี่ก็คือเมนที่ในโสดหลานชายทำร้ายอาตัวเองแล้ว
ก็เอาศพมาอำพลางมาทิ้งไว้ในเมนนี่แหละ
ใช่ค่ะก็คือนำศพที่ใส่ไว้ในถังพลาสติกสีน้ำเงินขึ้นรถเข็นแล้วก็เข็นขึ้นไปเปิดประตูเมนเผาแล้วก็ยัดใส่ไปในนั้นเลยค่ะ
โสดถูกจับได้ทำผงทำแผนไปเรียบร้อยนะครับวันนี้พิธีชาปนกิจศพ พ่อของในโสดนะที่ชื่อว่าในเหรียญ
เป็นพ่อของผู้ต้องหาและพี่ชายของผู้ตาย
ค่ะ เมื่อวานนี้ทำแผนเนี่ยก็โอ้โหแทบอยากจะพุ่งเข้าไปทำร้ายไปฆ่าลูกชายตัวเองเลย
ใช่พ่อแท้ถึงขั้นพูดเลยว่าถ้ารู้ว่าเกิดลูกชายมาคนนึง
จะมีพฤติกรรมโหดเยี่ยมแบบนี้นะไม่อยากให้เกิดมาบนโลกใบนี้ด้วยซ้ำ
วันนี้ก็ยังทำใจไม่ได้นะฮะช่วงที่สับปะเลอเปิดโรงศพให้ญาติญาติดูเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนเข้าเตาเผาเนี่ย ดูฮะทุกผู้ชมครับ ในเหรียญก็ยังทำใจไม่ได้

เพราะวันนี้เขามีพิธีตามความเชื่อของผู้คนในพื้นที่หลายอย่าง
ทั้งที่บ้านทั้งที่สุสานตรงจุดเผาศพ ทั้งการเคลื่อนศพออกจากวัดด้วย
ค่อยไล่ดูไปนะครับเอาเริ่มจากช่วงบ่ายวันนี้ก่อนนะครับ
วันนี้ครอบครัวของนางอาคอนสมคำ
วัยห้าสิบเก้าปีนี่คือช่วงที่เคลื่อนศพของนางอาคอน
เป็นเมนใช้ทำพิธีชาปนกิจของคนในหมู่บ้านค่ะคือวัดทางภาคเหนือเนี่ย
จะไม่มีเมนอยู่ที่วัดนะฮะเขาก็จะมีเมนแยกออกมาอยู่ในพื้นที่ต่างของหมู่บ้าน
นี่นะครับวันนี้ก็เคลื่อนศพกันมานะครับนางอาคอนถูกหลานชายแท้ของตัวเองนะครับ
ที่ชื่อว่าในโสดเนี่ยทำร้ายจนเสียชีวิตนะฮะ
แล้วก็เอาศพมาอำพลาง ยัดใส่ถังที่เป็นถังน้ำสองร้อยลิตรเนี่ย
ก็คือตรงนี้นี่แหละที่เอาศพมาอำพลางเอาไว้
ก่อนที่ชาวบ้านช่วยกันตามหาแล้วจะเจออย่างที่ท่านตามข่าวกันมา
วันเนี่ยนะครับ พอมาถึงเมนสุสานบ้านบ้านโปงสรรเป่าเย็นนะครับ
คือระยะทางเคลื่อนศพมาก็ประมาณห้าร้อยเมตรค่ะ
มาถึงสุสานครอบครัวญาติพี่น้องแล้วก็ลูกสาว
ได้ร่วมกันทำพิธีขออโหสิกรรมนางอาคอน
ด้วยการเดินเวียนรอบสามรอบเวียนซ้ายนะฮะ
รอบตรงนี้นะครับตามความเชื่อนะครับรอบสุสาน
เพื่อเป็นการขอเข้ามาผู้เสียชีวิต
ที่เคยล่วงเกินทั้งต่อหน้าและรับหลัง
เพื่อให้ผู้เสียชีวิตอโหสิกรรมให้

หลังจากนั้นนะครับ มีกรวยดอกไม้นะฮะในพิธีเนี่ย
มีทูบหนึ่งดอกหมายถึงการระลึกถึงคุณงามความดีของผู้ตาย
ดอกไม้ก็หมายถึงเครื่องสักการะ นี่นะฮะที่ใช้ในพิธีนะครับ
ก็จะเป็นการทำพิธีในส่วนของครอบครัวของญาติพี่น้อง
หลังจากเสร็จพิธีตรงนี้นะครับ

ทางญาติผู้ใหญ่ของนางอาคอนเนี่ย
ที่เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองท้องถิ่นด้วยนะครับที่มาร่วมพิธีเนี่ย

ซึ่งชาวบ้านทางภาคเหนือเรียกว่าพิธีไตรเปิด
จากนั้นคนในครอบครัวก็ร่วมกันถวายเงินถวายปัจจัยให้กับวัดบ้านโปง
พิธีชาปนกิจศพของนางอาคอนวันนี้ชาวบ้านมาร่วมแสดงความอาลัยกันเป็นร้อยคนนะครับ
หลังจากเสร็จพิธีไตรเปิดตรงนี้ก็ให้ชาวบ้าน ร่วมกันนำดอกไม้จันทร์เนี่ย
ขึ้นไปวางบนเมนค่ะ นี่นะฮะระหว่างพิธีครับ
นางสาววนิดาอุปการะหรือว่าน้องไฟล์ลูกสาวนางอาคอน
นางอารีกับนางอำภัยที่เป็นพี่น้องนะครับ ต่างโศกเศร้านะฮะ
ทุกคนรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นี่คือลูกสาวนะครับ
ลูกสาวนางอาคอน วันนั้นก็โทรศัพท์มาหาแม่
ธันวาคมวันที่แม่ ไปหาปลากับน้องสาวก็คือคนนี้ฮะนางอารี

โทรมาบอกแม่ว่าไม่ค่อยสบาย นางอาคอนก็บอกกับนางอารี
น้องสาวบอกเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะลูกไม่ค่อยสบายแล้วก็หายไปเลย
คือกลับไปถึงบ้านก็เจอในโสดเมายาอยู่ก็ทำร้ายจนเสียชีวิต
เอาศพมาอำพลางทีแรกก็คิดว่าไปหาลูกสาวนะฮะน้องสาวบอก
ลูกสาวก็โทรมาบอกเอาแม่ไม่ได้มา

ช่วงที่สับปะเรอเปิดโรงศพให้ญาติได้ดูนางอาคอน
เป็นครั้งสุดท้ายในการแสดงความอาลัยกันนะครับ
นายประพัทธ์ใหม่ปาหรือว่าในเหรียญ
พี่ชายของนางอาคอนแล้วก็พ่อของในโสดผู้ก่อเหตุผู้ต้องหา
วันนี้ก็ยังทำใจไม่ได้นะครับ
เขาก็ร้องไห้เสียใจอย่างหนัก
เข้าไปจับโรงศพน้องสาว
จับแบบนี้ฮะ เอามือจับลูบไปลูบมา
ลักษณะก็คือ ยังทำใจไม่ได้รับไม่ได้ที่ลูกชายเนี่ยมาฆ่าน้องสาวตัวเอง
นี่ครับท่านผู้ชมครับ ก็มีน้ำมะพร้าวนะฮะที่มาล้างหน้าศพก็ตาม พิธีต่างๆของการฌาปนกิจศพนะฮะ
พิธีชาปนกิจนางอาคอนนะครับ ก็มีสัปเหร่อประจำหมู่บ้านนายประเสริฐปานแก้วเนี่ยมาทำพิธีให้
สับปะเรอประเสริฐนะครับ ได้จุดไฟไม้ไผ่ที่สร้างจำลองเป็นบ้านด้วยนะฮะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ จะเห็นนะฮะนี่เป็นสิ่งที่สร้างจำลองนะฮะ
ทั้งบ้านทั้งเสื้อผ้า ข้าวของเครื่องใช้ของนางอาคอนด้วยนะฮะ
สิ่งของต่างที่วันนี้ ได้เผาไปนะครับเพื่อทำพิธีนะฮะ
มีที่นอนนะมีข้าวของเครื่องใช้มีเสื้อผ้ามีบ้านจำลอง
คือตามความเชื่อเนี่ย ก็คือทางญาติพี่น้องเนี่ยเขาจะเผาไป
เพื่อให้ผู้เสียชีวิตได้เอาไปใช้ในพบหน้านะครับ
ทางญาติญาติทางครอบครัวก็คุยกันแล้วนะครับก็ตกลงกันว่านี่แหละ
คือสิ่งที่เผาส่งให้กับนางอาคอนเอาไว้ใช้ในเส้นทางหลังความตาย
ในช่วงเวลาของการชาปนกิจศพนะครับ
หลังจากนั้นก็เข้าสู่พิธีชาปนกิจนะฮะ
หลังจากที่ญาติญาติดูศพเรียบร้อยก็เข็นลงศพ
เข้าเชิงตะกอนเข้าเมนเผา
ก็ต้องใช้ ถ่าน ใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิงนะครับ

ควันก็ออกมาที่ปล่องของเมนแล้วนะครับ
ตรงจุดหลังคาเมนตรงนี้นะฮะ ผู้สื่อข่าวของเราก็สังเกตนะครับ
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่ไปติดตามคดีนี้อยู่นะครับ
บอกยังไม่ทันเสร็จพิธีอะไรดีเลยนะครับ คนในครอบครัวครอบครัวนางอาคอน
แล้วก็ชาวบ้านทุกคนที่มาร่วมพิธีด้วยมาแสดงความอาลัยเนี่ย
คือทุกคน เดินทางกลับออกจากสุสานออกจากเมนหมดเลยนะฮะ
สับปะเรอกับผู้ใหญ่บ้านเนี่ยบอกทุกคนบอกให้กลับบ้านเลยให้ให้กลับบ้านเลย
แล้วเดินกลับไปเนี่ยไม่ต้องหันหลังอะไรมามองที่เมนด้วย
เนี่ยฮะขณะที่ควันก็พวยพุ่งขึ้นไปตรงปล่องเมนนะครับ
คือที่ห้ามทุกคนไม่ให้เข้ามาที่บริเวณเมนอีก
แล้วก็ให้ออกไปเลยไม่ต้องหันมามองเนี่ยสับปะเหลอบอกกับเราว่าห้ามเป็นเวลาเจ็ดวันเลย
ทุกคนห้ามเข้ามายุ่งในพื้นที่บริเวณเมนที่เผาศพนางอาคอน
ที่เป็นเมนของสุสานของหมู่บ้านเพราะถือเคล็ดว่า
หากมีใครเข้ามาในพื้นที่เนี่ยเดี๋ยวเหตุร้ายร้าย
มันจะวนเวียนกลับมาในหมู่บ้านอีกจะมีการล้มหายตายจากแบบไม่จบสิ้น
เพราะฉะนั้นสั่งห้ามไว้แบบนี้เลยนะครับ

เช้าวันรุ่งขึ้นเขาก็ต้องมาดูเรื่องเก็บกระดูกแล้วใช่ไหม

คือกลับไปเลยไม่ต้องหันมามองอีกเจ็ดวัน

นะคะนายประเสริฐป่านแก้วคนนี้นะคะที่เป็นคนให้ข้อมูลว่า
ห้ามทำอะไรบ้างเป็นการถือเคล็ดของคนในพื้นที่

คือควันเนี่ยค่ะลอยขึ้นฟ้าไปสูงมาก
นายประเสริฐบอกนะคะความหมายก็คือดวงวิญญาณไปสู่สุขติแล้วค่ะ
แต่ตะที่นี่มันจะเป็นต่องนี่ค่ะแต่ที่บ้านมันขึ้นไปเลยที่บ้านนี้ที่โรงโรงมันขึ้นไปเลย
แบบว่าเขาไปแล้วเขามาอยู่แล้วเขายังไม่อยู่แล้ว
ก็คือนายประเสริฐสับปะเลอประจำหมู่บ้านบอกว่า
ลักษณะของควันในพิธีชาปนกิจศพเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ลอยขึ้นฟ้าแบบลอยสูง
หรือว่าลอยต่ำซึ่งความหมายก็จะแตกต่างกัน
อย่างของนางอาคอนเนี่ยลอยสูงก็คือดวงวิญญาณไปสู่สุขตินะคะ
แบบนี้ ทีนี้ค่ะชาวบ้านในหมู่บ้านค่ะที่เขามาร่วมพิธีชาปนกิจศพเนี่ยนะคะ
นี่คือความหมายของควันนะคะถ้าลอยต่ำก็อาจจะหมายถึงดวงวิญญาณยังไม่สงบ
อันนี้เป็นตามความเชื่อนะคะแล้วก็เป็นข้อมูลของสับปะเหลอ
ในมาชัยวงศ์อายุเจ็ดสิบสามก็ไปร่วมงานพิธีชาปนกิจศพของนางอาคอน
ก็บอกว่านางอาคอนเนี่ยเป็นรุ่นน้องที่น่ารักมาก
ให้ดูสิคะว่างานชาปนกิจศพเนี่ยนะคนมาเยอะ
คนมาร่วมงานเยอะมากเลยเพราะว่าคนในหมู่บ้านรักนางอาคอนนะคะ
นางอาคอนเป็นที่รักใคร่ของทุกคน
ตั้งแต่อยู่หมู่บ้านนี้มา ห้าสิบกว่าปีค่ะ
ไม่เคยมีเหตุการณ์ความรุนแรงหรือว่าเรื่องสะเทือนขวัญอะไรเกิดขึ้นเลย
เหตุการณ์ในครั้งนี้ถือเป็นเรื่องที่ทำให้ทุกคนในหมู่บ้านกลัวมาก

พวงในเรื่องของการใช้ชีวิตในหมู่บ้านคือด้วยความที่เป็นหมู่บ้านเล็กอะค่ะ
เขาก็กลัวว่าตอนกลางคืนก็อาจจะมีคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
วนเวียนผ่านเข้าออกในหมู่บ้าน
ก็เลยหวาดระแวงกลัวว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นหลังจากนี้นะคะ
ซึ่งเมนสุสานบ้านบ่อเย็นก็มีที่มามีประวัติความเป็นมายาวนะคะ
ก็คือทางสับปะเลอประจำหมู่บ้านก็เป็นคนให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าเดิมเนี่ยค่ะก็จะมีการเผาศพแบบเชิงตะกอน

เมนก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้มีการเผาศพชาวบ้านไปแล้วสามศพ
แต่ก็เป็นลักษณะการเสียชีวิตด้วยโรคชราค่ะ ครับ
เมื่อปีที่แล้วปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เผานายสุภาพวงกันทาอายุหกสิบเก้าปี
ก็เสียชีวิตด้วยโรคชราเหมือนกัน
แต่ว่ามาครั้งนี้ค่ะ ยี่สิบแปด ธันวาคมวันนี้นางอาคอนสมคำอายุห้าสิบ
ถูกฆาตกรรมนะคะถือเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญครั้งแรกในพื้นที่เลยค่ะ
พิธีชาปนกิจศพนางอาคอนวันนี้ก็มีพิธีพระสงฆ์นี่ก็แปดรูปนะฮะ
สมเนรห้ารูปนะครับในพิธีชาปนกิจศพนะครับ
ก็เป็นการเผาแบบลักษณะที่ไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะฮะ
ส่วนนี้คือภาพช่วงเช้านะครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงเช้าวันนี้เนี่ยก่อนมีพิธีชาพนักกิจศพเมื่อช่วงบ่าย
ที่เมนของสุสานนี่คือพิธีที่บ้านนะครับ
พระสงฆ์วัดบ้านโปงอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่
ไปทำพิธีสูดถอนดวงวิญญาณ
ก่อนถึงพิธีชาปนกิจศพของนางอาคอนนะครับ
เป็นความเชื่อของคนในพื้นที่
เรื่องการสูดถอนดวงวิญญาณนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ
คุณผู้ชมครับ นี่คือภาพในพิธีนะฮะ ก็เป็นการจุดทูปปักบนสตวงหรือว่ากระทง
นะฮะ แล้วก็สวดทำพิธีเพราะว่าตามความเชื่อของคนทางภาคเหนือ
สำหรับผู้ที่เสียชีวิตลักษณะแบบผิดธรรมชาติ
นอกจากไม่ค่อยนิยมนำศพมาประกอบพิธีที่บ้านแล้วเนี่ยนะฮะเขาไม่ตั้งศพที่บ้านนะครับ
ตั้งที่วัดนะแต่ว่าที่บ้านเนี่ยต้องมาทำพิธีนะครับ
จะตั้งศพที่วัดแล้วก็นำไปชาปนกิจที่เมนของสุสาน
ทำพิธีวันนี้ที่บ้านเนี่ยนะฮะพิธีสูดถอนดวงวิญญาณ
ก็คือให้พระสงฆ์สี่รูปมาทำพิธีสวดถอนนะครับ
พระที่สวดถอนเนี่ย จะสวดถอนที่วัดซึ่งเป็นจุดที่ตั้งศพ
แล้วต้องไปทำพิธีลักษณะเดียวกันที่บ้านของผู้ตายด้วย
ทำสองจุดทั้งที่วัดกับที่บ้านนะฮะ

หลังจากนั้นนะครับก็มีการเคลื่อนศพออกจากวัดมาที่เมนที่อยู่สุสานท้ายหมู่บ้าน
ตอนที่มาทำพิธีสูดถอนดวงวิญญาณที่บ้านเนี่ย
พระสงฆ์ทั้งสี่รูปนะครับก็จะมานั่งอยู่ในมุมสี่ทิศนะฮะ
แล้วมีสตวงก็คือกระทงนะฮะสี่อันในการที่จะทำพิธีนะครับ
หลังจากทำพิธีเสร็จถึงเคลื่อนศพจากวัดไปยังเมนที่สุสานท้ายหมู่บ้าน
ที่ห่างสักห้าร้อยเมตรนะครับจากวัดนะครับ
หากไม่ทำพิธีสูดถอนดวงวิญญาณชาวบ้านจะไม่สบายใจ
คนเท่าคนแก่ประจำหมู่บ้านเนี่ยมีความเชื่อว่าผู้ที่เสียชีวิตลักษณะแบบผิดธรรมชาติเนี่ย
ต้องมีตัวตายตัวแทนเพราะฉะนั้นถ้าไม่ทำพิธีสูดถอนดวงวิญญาณ
หรือว่าสวดถอนเนี่ยนะ ก็จะมีการลักษณะวนเวียนแต่เรื่องไม่ดีเกิดขึ้น
หรือจะมีคนเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติแบบไม่จบสิ้น
ก็เลยต้องเป็นที่มาของการทำพิธีถอนดวงวิญญาณ
ว่าพิธีทำบุญหมู่บ้านก็เรียกได้นะฮะก็แล้วแต่จะเรียกนะฮะ
ลักษณะแบบนี้นะฮะ นางจันคำปู่บุตรอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นพิธีสำคัญที่ต้องทำก่อนการชาปนกิจศพนายจันคำนะฮะ
ที่บอกนะครับ การทำพิธีสูดถอนนั้นจะทำให้ดวงวิญญาณไปสู่สุขติด้วย
หากไม่ทำพิธีแล้วเคลื่อนร่างไปชาปนกิจ วิญญาณก็จะยังวนเวียนอยู่ไม่ยอมไปไหน
พิธีลักษณะแบบนี้นะครับ จะทำให้ดวงวิญญาณเนี่ยไปสู่สุขติ
หากไม่ทำพิธีจะทำให้ดวงวิญญาณยังคงวนเวียนอยู่ไม่ยอมไปไหนนะครับ
หลังทำพิธีถอนและทำพิธีทำบุญบ้านที่ใช้สตวงของเส้นไหว้แล้วเนี่ยนะครับ
หลังทำพิธีสวดเสร็จ ก็จะกลับไปที่เมนเพื่อทำพิธีเสี่ยงทายด้วย
ด้วยการปั้นดินปืนแล้วก็เอาไปจุดในเมน
ซึ่งวิธีตรงนี้เนี่ยเขามีไปเมื่อวาน
ก่อนที่จะมีพิธีชาปนกิจวันนี้นะครับ
ซึ่งการที่ไปทำพิธีเสี่ยงทายปั้นดินปืนเอาไปจุดในเมนเนี่ย
เพื่อดูว่าควันที่ลอยออกมาจากปล่องของเมนเนี่ย จะเป็นแบบไหนยังไง
นายจันคำปู่บุตรมรรคนายกประจำหมู่บ้านบอกว่า
จริงแล้วควันที่ลอยออกจากปล่องเนี่ย มันก็พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าตามปกตินี่แหละ
หลังจากทำพิธีเมื่อวานสำหรับพิธีของนางอาคอนนะ
คือมันมีข่าวว่าโอ้โหควันออกมาเนี่ยมันลอยต่ำ
ลอยต่ำแล้ววนเวียนวนเวียนแถวปล่อง
เหมือนกับวิญญาณนางอาคอนยังเป็นห่วงยังไม่ไปไหน

ชาวบ้านทุกคนที่ไปทำพิธีเห็นเหมือนกันหมด
ก็คือควันเนี่ยลอยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าตามปกติ
เหมือนกับดวงวิญญาณเนี่ยคือไปสู่สุขติแล้วหมดห่วงแล้วนะฮะ
ดวงวิญญาณนางอาคอนกับดวงวิญญาณใครก็แล้ว
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไปสู่สุขติหมดแล้ว

ทำพิธีเมื่อวาน มันก็สมบูรณ์ดีนะสมบูรณ์ดีทุกอย่าง
แล้วก็เห็นเห็นได้ยินว่าควันต่ำนี่ไม่ต่ำนะ มันขึ้นหมดแหละ
ขอแก้ด้วยแก้ข่าวด้วยทางเหนือนี่เขาไม่ค่อย นับถือเรื่องความต่ำความสูงเท่าไหร่
เพียงแต่ว่า เวลาจุกอดินปืนนี่เพียงแต่ว่าไปปลุกป่วยเฉยๆนะ
จุดเฉยให้ปลดปล่อยว่าเออจะรู้ว่าที่นี่จะไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว
เขาก็บอกว่าก็ต้องดำเนินชีวิตกันต่อไปก็จะแยกย้ายกันไปทำงานนะคะ
กลับไปรับจ้างทำสวนลำไยแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อ

นี่นะคะแล้วก็จะแยกย้ายกันไปทำงาน
พิธีเก็บกระดูกนางอาคอนทุกคนบอกว่า

ก็แล้วแต่ครอบครัวของนางอาคอนนะคะ
ว่าจะเข้าไปเก็บกระดูกช่วงไหน
เก็บกระดูกก็จะมีข้อห้ามอีกหนึ่งข้อ

เพราะไม่อย่างนั้นผู้ที่เข้ามาทำพิธี

สำหรับหลักฐานที่ในโสดใช้ก่อเหตุ
ไม่ว่าจะเป็นรถเข็น ถังพลาสติกขนาดสองร้อยลิตร
ผ้าใบผืนใหญ่สิ่งต่างเหล่านี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็สอบถามจากพี่ชายของผู้เสียชีวิต
ซึ่งก็คือพ่อของผู้ต้องหาในเหรียญน่ะนะคะ
ในเหรียญบอกว่าถ้าตำรวจคืนให้จะนำไปบริจาคให้กับวัด
เก็บเอาไว้ที่บ้านเด็ดขาดนะคะ
ส่วนนายธานินหรือในโสดผู้ต้องหา
หลังตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ตำรวจสพแม่กาก็คุมตัวไป

กว่าสำนวนคดีจะแล้วเสร็จค่ะ

ตอนนี้ก็ฝากขังแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมครับพอวันนี้เสร็จพิธี
ชปนกิจของนางอาคอนนะครับ
ทุกคนก็กลับจากวัดนะครับ

เราก็ไปที่บ้านของนางธรรม
นี่คือคุณแม่ของนางอาคอนผู้ตาย
คุณแม่ก็อายุจะเก้าสิบแล้วนะฮะที่นางอาคอนปกติจะดูแลอยู่ด้วยนะครับ
ซึ่งจุดเกิดเหตุก็คือบ้านนี่แหละ ตรงในส่วนของบ้านที่คุณแม่อยู่นี่แหละนะฮะ
เขาจะมีบ้านกันอยู่สองสามหลังนะครับในพื้นที่เดียวกันนะครับ
ก็ได้เจอกับนายประพัทธ์ใหม่ปาหรือว่าในเหรียญพ่อของนายโสดผู้ก่อเหตุ
พี่ชายของนางอาคอนนะฮะที่เสียชีวิตนะครับ
เขาบอกกับเราว่าทางครอบครัวจะต้องไปทำพิธีปัดเป่าความชั่วร้าย
ที่ลำทานหลังหมู่บ้านต่อด้วยนะฮะ หลังเสร็จพิธีชาปนกิจศพนะครับ ค่ะ
โดยในพิธีเนี่ยครอบครัวญาติพี่น้องที่เป็นสายเลือดเดียวกันทั้งหมด
จะต้องไปด้วยกันเนี่ยฮะเตรียมอุปกรณ์ข้าวของต่างนะครับทุกผู้ชมครับ
เพื่อที่จะไปด้วยกันที่ลำทานที่เป็นพื้นที่ลำทานหลังหมู่บ้าน
แล้วต้องใส่เสื้อผ้าชุดเดิม ไปร่วมพิธีนะครับ
ก็เป็นเสื้อผ้า คงเป็นชุดที่ไปชาปนกิจกันมาเนี่ยแหละครับ
ไปร่วมพิธีไปถึงที่ลำทานเนี่ย
นำสตวงหรือว่ากระทงหนึ่งชุดมาทำพิธี
แล้วก็มีผู้ที่มีวิชาอาคมมาสวดมนต์ทำพิธีให้
ก่อนที่จะให้ทุกคนเนี่ยร่วมพิธีนะครับ
ทางครอบครัวกับผู้นำที่ทำพิธีเนี่ย
ตอนนั้นบอกว่าคือพิธีนี้เนี่ย
ยังไงต้องขอให้ผู้สื่อข่าวที่ตามมาเนี่ย
อยู่ด้านนอกก็แล้วกัน นะเข้าไปดูไม่ได้ ค่ะ
นะครับเพราะในพิธีต้องมีการถอดชุดที่ทุกคนใส่มาเนี่ย
ญาติพี่น้องครอบครัวผู้ตายเนี่ยต้องถอดออกจากตัวทั้งหมด
ไม่เหลือเลยนะฮะถอดแบบเกลี้ยงเลยนะฮะ
ไม่มีแม้แต่ชุดชั้นในอันนี้ตามความเชื่อนะ
ของคนในพื้นที่นะครับ เพื่อให้ทุกคนเอาชุดเหล่านั้นเนี่ย
ทิ้งลงในลำทานนะปล่อยให้เสื้อผ้าเนี่ยมันไหลไปกับสายน้ำนะครับ
ไปให้หมดเลยการทำพิธีแบบนี้ตามความเชื่อคือทุกคนจะได้หมดเคราะห์หมดโศก
ไม่มีอันตรายอะไรอีกหลังจากนี้นะครับลักษณะแบบนี้นะครับ
พอทำพิธีเสร็จ ในเหรียญบอกว่าการทำพิธีวันนี้ก็เพื่อให้ทุกคนสบายใจ จะได้ไม่ต้องกังวลอะไรกันอีก แล้วเขาก็บอกว่าช่วงการฌาปนกิจ
นางอาคอนน้องสาวเนี่ยเขาก็ได้แต่ภาวนาแล้วก็ขออยู่ในใจนี่ฮะ
บอกว่าอยากให้นางอาคอนเนี่ยมาเข้าฝันบ้าง
เพราะว่าเขาก็อยากรู้ว่าตอนนี้น้องสาวมีความเป็นอยู่ยังไง
จะได้ไปอยู่พบภูมิที่ดีไหม
แล้วก็อยากจะบอกกับนางอาคอนน้องสาวว่าไม่ต้องเป็นห่วงแม่ก็คือนางธรรมนะ
เพราะว่าพี่ชายคนนี้จะเป็นคนรับช่วงต่อดูแลให้เองนะครับ
ยืนยันว่าเดี๋ยวจะมานอนอยู่กับแม่
จะคอยสลับกับน้องสาวอีกสองคนเนี่ยมาเฝ้ามาดูแลแม่
ก็ยังก็มีอยู่เนาะคิดถึงอาคอนเนาะโอ้น้องรักยังไงคิดถึงอยู่
ครับ อยากจะบอกให้เขาไปยังไงครับไปให้
เขาไปสบายไม่ต้องห่วงข้างหลังแม่ไม่ต้องห่วง
ผมก็เป็นพี่ผมจะได้ดูแลแม่ต่อ

เป็นห่วง ห่วงที่สุด
รักและห่วงมากที่สุดอะ
นี่คือคดีที่เกิดขึ้นกับนางอาคอนนะครับ ค่ะมาดูคดีนี้นะคะคดี